เหตุการณ์นี้คือเพื่อนเขามารวมกลุ่มกัน

แต่ว่าอารมณ์มันค้างนัดมาต่อกันที่สภายาดอง

แล้วปรากฏว่าคือมีปาร์ตี้ชุดนักเรียน
แล้วอารมณ์มันค้างพอมานั่งรวมกลุ่มกันก็เลยชวนเล่นเกม

ไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วอายุยี่สิบกว่ากันแล้ว

คือโชว์ว่าเทกระสุนออกจากลูกโม่แล้วนะแต่
ชื่อผู้ตายอีกหนึ่งร่างคือนายเอกลักษณ์หรือว่าในเก่งอายุยี่สิบสามครับ
แผลก็คือกระสุนถูกยิงเข้าไปขมับขวาเหมือนกัน
นอกจากนี้ไปเจอลูกกระสุนปืนอีกสี่ลูกตกอยู่ใต้โต๊ะจุดเกิดเหตุเนี่ยฮะ
โต๊ะแบบนี้สีแดงบ้างสีน้ำเงินบ้างเอามาวางต่อกัน

เพื่อนผู้ตายครับนายวีรพงศ์อายุยี่สิบสามเขาบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พวกเขารวมทั้งหมด หก คนนะฮะ นัดสังสรรค์กันที่ผับแห่งหนึ่ง
จากอายุทยานะ ไปรับในเบียร์คนที่เขาชวนเล่นเกมและปืนอยู่ในมือ
ไปรับในเบียร์ที่อ่างทองซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลกันมาก
รับในเบียร์มาจากอ่างทองซึ่งในเบียร์เนี่ยเขาเป็นผู้พิการด้วยนะครับ
เดินไม่ค่อยจะได้คือถูกยิงเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วมีปัญหาเรื่องการเดินเพื่อนก็ไปรับ
รับมาเสร็จเบียบอกว่าไม่เข้าผับกันแล้วกัน
เดี๋ยวไปรออยู่ที่ร้านยาดองพวกเองเสร็จแล้วก็ตามมากันแล้วกัน
เขาก็ไปปาร์ตี้ชุดนักเรียนกันออกจากผับ
ก็เลยมารวมตัวกันที่สภายาดองนะครับ
สักพักหนึ่งด้วยความเมา เลยชวนเพื่อน

ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเทลูกกระสุนออกจากลูกโม่แล้วด้วยนะฮะ
โชว์ให้เพื่อนดูแล้วนะครับว่าเนี่ยเทแล้วนะ
อะหลังจากนั้นจะจะเริ่มยิงแล้ว
ซึ่งเพื่อนก็ไม่มั่นใจว่าตอนที่เทออกมาคือเทมาหมดลูกโม่ไหม
หรือมันมีค้างคาอยู่ข้างใน
ทุกคนไม่ได้สังเกตเมาด้วยไงฮะ
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มลั่นไกลแก๊กแก๊กแล้วก็แก๊ก
โอ้ย เข้าร่างเขาแล้วทะลุไปโดนร่างเพื่อนครับ
คือว่าเขาเอาปืนมาแล้วเขาก็เอาลูกออกไงแล้วเขาก็หมุนโม่หมุนโม่แล้วเขาตบเข้าไปแต่ผมไม่รู้ว่าเอาลูกออกหมดยังแล้วเขาก็มาทำเงี้ยสับสับสับ สามทีครับ นั่นแหละครับทีที่สามครับคือว่าเขาจะเอาลูกออกไง เขาจะดูปืน สับสับกี่ทีที่เราได้ยิน สามทีแล้วก็ปั้ง เขาจะพูดอะไรไหม
กลายเป็นเรื่องเศร้าในวงเล่าไปแล้วครับ
เพราะว่าคือก็ไม่มีใครคาดคิดนะฮะ
เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยทุกคนก็ยังคงแต่งตัวเหมือนกับชุดนักเรียนอยู่
แบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ที่น่าเศร้ามากกว่านั้นก็คือแม่ของในเก่ง
เก่งคือคนที่ถูกลุกหลงเจาะเข้าไปที่ขมับขวา

คุณแม่ประทุมอายุห้าสิบหกบอกว่าโอ้โห
นี่เป็นลูกคนเล็กของที่บ้านนะ แล้วแม่เป็นห่วงลูกคนนี้มากคอยโทรหา
แล้วก็จะชวนลูกมากินข้าวอยู่เรื่อย
ล่าสุดลูกมีแผนว่าเออแม่เดี๋ยวเมษาเนี้ยจะไปเกณฑ์ทหาร เออผมอยากเป็นทหารแต่ถ้าเกิดสมมติผมจับใบดำใบแดงนะแล้วผมไม่ได้เป็นทหารนะ เดี๋ยวผมจะบวชทดแทนพระคุณนะ อืม อา
แต่สุดท้ายก็มาจบชีวิตลงแบบนี้ครับ

หลังจากนี้ตำรวจก็จะสอบปากคำเพื่อนที่มาด้วยกันอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนร่างของผู้ตายทั้งสองร่างก็ส่งชนะสูตรนะครับ
ไม่สนับสนุนเลยนะคะไอ้เรื่องของการเล่นอะไรแบบนี้